ถ้าปุ้ยเจออย่างนี้จะทำยังไงเนี่ย ฝนตกด้วย
เมื่อวานนี้ที่เลย กรุงเทพก็ฝนตก ค่ะ

คือท่านอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมรถคันนี้เนี่ย
ที่เขาบันทึกคลิปบันทึกภาพนี้เขาไม่กงไม่กลัวไม่ตกใจเหรอ

นี่ไม่ห้ามเพื่อนหน่อยเหรอ เออจะถามว่าไม่ห้ามเพื่อนหน่อยเหรอคะ แล้วเอาคลิปมาโพสต์อีกทีนี้เป็นเรื่องเลยฮะ

แม่ นี่ไม่ได้สนับสนุนนะฮะ
จะบอกนะครับว่าทำอย่างนี้เนี่ย
มันโอ้โหไม่ได้มันผิดกฎหมายหลายอย่าง
อะไรน้องเอ้ยหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่นี่ฮะ

คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะ บอกว่าแจ้งเหตุมีชายไม่ทราบชื่อ
สวมเสื้อผ้าใส่แต่กางเกงในตัวเดียว
เต้นกลางฝนหน้าบขศเมืองเลย
แฮชแท็กคิดว่าผมจะประสาทเสียไหมแต่ละวัน

คงหมายถึงประสาทเสียกับเพื่อนเขา
ท่านผู้ชมฮะเราก็ถามไปยังเจ้าของคลิปเจ้าของเฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งสิบหกพฤษภาคม
วันนั้นเขากับเพื่อนของเขาเนี่ยในคลิปเนี่ยเขาชื่อบูมบะ
คนนี้เป็นคนถ่ายคลิปเออหรือคุณนี่คือบูมบะ
คือคนถ่ายคลิปบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยชื่อบูมบะ
นะอายุยี่สิบเจ็ดไปเที่ยวกันในเมือง
แล้วก็จอดรถกันไว้ที่บขศ
เที่ยวเสร็จก็กลับมาเอารถกันฝนตกด้วย
บูมบะเป็นคนขี้เล่นสนุกสนานตลกอยู่แล้ว
ขี่จักรยานยนต์กลับตัวเขาก็ขับรถกลับ
มาถึงไฟแดงตรงนี้เนี่ยบูมบะถอดเสื้อผ้า
เหลือกางเกงในตัวเดียวเต้นโชว์กลางถนน
ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาแล้วก็ดิฟต์รถ
แล้วก็ขี่ออกไปในท่าหมอบเพื่อกลับบ้าน
บ้านของบุมอยู่ที่ตำบลนาอานอำเภอเมืองเลย
ส่วนตัวคนถ่ายคลิปก็กลับบ้านที่อำเภอวังสะพุง
จากนั้นก็เอาคลิปที่ถ่ายกันเล่นเนี่ยนะไปโพสต์
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมา
ล่าสุดบูมบะต้องออกมายกมือไหว้ขอโทษสังคมนะฮะ
บอกว่าทำลงไปเนี่ยเพราะว่าเพิ่งไปดื่มกินไปเที่ยวกับเพื่อนมา
ด้วยความคึกขนองไม่คิดว่าเรื่องเนี่ยมันจะใหญ่โตขนาดนี้
ขอให้ชาวจังหวัดเลยและสังคมให้อภัยเขาด้วย
บูมบะบอกว่าการกระทำในครั้งนี้ของเขาเนี่ยเป็นบทเรียนสำคัญที่สุดของชีวิตเลย
ผมต้องขอโทษสื่อมวลชนที่โซเชียลตอนนี้
คือตอนนั้นคือผมทำไปก็แบบ
วันนั้นก็ดื่มมาด้วยครับแล้วก็เฮฮากับเพื่อน
ก็ไม่คิดว่ามันจะไปลามฟามไปขนาดนี้ครับ
ครับผมแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่อยากให้สังคมให้อภัยไหมครับ
คือผมก็อยากให้ชาวจังหวัดเลยหรือ ที่มาช่วยทุกท่านนะครับ
คือให้ให้อภัยผมด้วยนะครับคือมันเป็นบทเรียนของผมนะครับ
ส่วนเรื่องของทางกฎหมายนะครับเราถามไปยังภูมิกับการสพเมืองเลย
พันธุ์ตำรวจเอกยศวรรษแก้วสืบธัญนิตนะครับ
ท่านบอกว่าโพสต์นี้เนี่ยต้นทางเขาลบคลิปไปแล้ว
แต่มันก็มีหลักฐานอยู่คนก็โอ้โหไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนี้เนี่ย ค่ะ
เพราะฉะนั้นผิดแน่คือเรื่องของกฎหมายจราจร
ขับรถประมาทหวาดเสียวไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
และความเดือดร้อนของผู้อื่นโทษสูงสุดจำคุกสามเดือน
ส่วนเรื่องอนาจารย์ยังไม่เข้าข่าย
ค่ะ อ้าวยังไงบูมบะไปหาพี่ตำรวจที่สพเมืองเลยหน่อยก็แล้วกัน

ไปบอกเพื่อนด้วยบอกทีหลังห้ามเราหน่อย